ตามต่อนะคะเมื่อวานนี้ที่มีพ่อไปร้องนะคะบอกว่า
ลูกชายที่เป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยดังย่านรังสิตเนี่ย
ในแก๊งทวงหนี้เนี่ยมีการเข้ามามอบตัวกับพนักงานสอบสวนสภคลองหลวงแล้วห้าคนนะคะ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่นักศึกษามหาวิทยาลัยชื่อดังย่านรังสิตเป็นหนี้พนันฟุตบอลโลก หนึ่ง ล้านบาท
แก๊งทวงหนี้อุ้มไปทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัสนะคะต้องเย็บสามสิบเข็ม
ชดใช้เงินนะคะถูกบังคับให้ชดใช้เงินไปก่อนหนึ่งแสนบาท
แล้วก็ปล่อยตัวตรงฝั่งตรงข้ามโรงพยาบาลเปาโลรังสิต
แต่พ่อเนี่ยกลัวว่าจะไม่ปลอดภัยก็เลยมาร้องสื่อขอความเป็นธรรม
เมื่อเช้านี้ค่ะผู้ก่อเหตุห้าคนมามอบตัวกับพนักงานสอบสวนสพคลองหลวง
พร้อมทนายความส่วนตัวและจากการสอบสวนจากการตรวจสอบเบื้องต้นนะคะ
ก็ปรากฏว่าสองในห้าคนเป็นผู้มีชื่อเสียงค่ะคุณผู้ชม
คือนายสิทธิโชคธรรมรักษาเป็นหลานของนายชัชวานคงอุดม
หรือชัดเตาปูนนักการเมืองชื่อดัง
ส่วนอีกคนนึงคือนายบดินอิสระเป็นนักกีฬาแบตมินตันทีมชาติไทย
แล้วก็เป็นแชมป์แบตมินตันหลายรายการ
พนักงานสอบสวนได้สอบสวนผู้ก่อเหตุ ห้า คนนี้ทั้งหมด เจ็ด ชั่วโมงด้วยกันนะคะคุณผู้ชม
สอบสวนยาวนานเลยแล้วก็แจ้งข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกาย
กักขังหน่วงเหนียวพยายามกันโชคทรัพย์นะคะ
ก่อนที่พอตอนบ่ายก็ขอกำลังตำรวจชุดสืบสวนสพคลองหลวง
ควบคุมตัวผู้ต้องหาส่งสารจังหวัดธัญบุรีดำเนินคดีต่อไปค่ะ